ไปต่อกันที่คดีดังของคุณเบนท์เรสซิ่งค่ะคุณค่ะ
แต่ทีนี้เรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายไปเนาะ
หน้าที่ของคุณพ่อของคุณเบ้นค่ะก็บอกว่าเลยนะว่าตอนนี้พร้อมมาก
เห็นจากความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลค่ะ
คุณเบ้นก็จะมีความเคลื่อนไหวตลอดอย่างนี่คุณเมื่อวานนี้นะคะ
ก็จะเห็นคุณพ่อโพสต์ภาพคู่กับศรีภรรยาสุดสตรองคุณแพทย์ณปภาแน่นอน

แล้วก็พร้อมข้อความน้องเรสซิ่งพร้อมหรือยังลูก
เป็นการเตรียมต้อนรับทายาทคนแรกนะคะ
ที่กำลังจะลืมตาดูโลกในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
แม่เสียดายเนาะอีกวันเดียวจะสิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว

ขณะที่ดาราสาวคนดังก็ยังมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่เกิดคดีดังกระฉ่อนเมือง
โอ้ฉันยังเห็นคุณแม่ยังขายครีมอยู่ อันนี้ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี่เป็นหลาน
สาวคุณแพทนะคะ ชื่อว่าน้องนาฟค่ะ ค่ะ โดยแฟนคลับค่ะยังคงส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านข้อความอินสตาแกรมด้วยแล้วก็ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ พร้อมกับเสียงชื่นชมความเข้มแข็งของนางเอกสายฮา
ที่ต้องเจอแต่เรื่องดราม่าแบบไม่รู้จบเลยคุณเนาะ แล้วก็รูปภาพนั้นนะคะที่คุณเบนเรซิ่งโพสต์ค่ะกับคุณแพทนะคะก็ มียอดไลค์ถึงเจ็ดกว่า เจ็ดหมื่น ยอดไลค์เลยค่ะคุณ ค่ะ อืม
ไม่ธรรมดานะสำหรับคู่รักคู่นี้ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วคดีเนี่ยมันจะจบยังไงนะคะ